มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นรถร่วมบขศกรุงเทพราชบุรี
เขาขับมาเนี่ยแล้วคนขับรถบอกว่าอยู่ดีล้อมันล็อก
แล้วก็บังคับรถไม่ได้รถก็เลยไปตกร่องกลางถนน
ในรถร่วมคันนี้มีผู้โดยสารยี่สิบกว่าคน
จังหวะที่ตกร่องเนี่ยมีคนที่อยู่ในรถกระเด็นออกมาสองคน
เป็นตำรวจคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเหมือนเด็กรถเป็นกระเป๋ารถนะคะ ครับ
ผู้หญิงอีกคนนึง ตำรวจเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนกระเป๋ารถเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนที่อยู่ในรถก็ได้รับบาดเจ็บประมาณ เจ็ดแปด คน
ล่าสุดตอนนี้ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาคนขับรถคันนี้

เป็นความประมาทของคนขับรถหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
นี่เป็นสภาพรถนะคะรถโดยสารร่วม

ทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหกหนึ่ง ราชบุรีค่ะ
เสียหลักนะคะตกร่องกลางถนน
ผู้โดยสารกระเด็นออกมานอกรถสองคนนะคะ
ร้อยตำรวจรีวีรวัตรนาคสำริทอายุหกสิบห้าปี
อดีตผู้บังคับหมู่งานอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ส่วนอีกคนนึงที่กระเด็นออกมาพร้อมกัน
นางสาวศักดิ์ศรีน้อยม่วงตานอายุสี่สิบเอ็ดปี

ผู้โดยสารในรถได้รับบาดเจ็บเจ็ดคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เป็นบริเวณถนนบรมราชชนนี
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ตรงกันข้ามกับธนาคารแห่งประเทศไทยเลยค่ะ
สภาพรถก็คือด้านซ้ายเนี่ยค่ะคือพังเลยนะคะ
ล้อหน้าซ้ายหลุดกระจกแตก
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ต้องควบคุมตัวคนขับรถล่ะค่ะ
นายพนมโต๊ะทองอายุห้าสิบเอ็ดปีมาสอบสวน
คนขับรถให้การเบื้องต้นแบบนี้นะคะบอกว่า
กระบอกสูบล็อกเบรกเสีย
ก็เลยทำให้ระบบล็อกล้อมันล็อกกระทันหัน
บังคับรถไม่ได้ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่
ไปดูจุดที่เกิดเหตุนะคะก็ไปเจอกับนางพัชริน
นันทะโลหะตระกูลเป็นพนักงานโรงไม้
ซึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีอะค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นเนี่ย
ตัวเองอยู่ชั้นสองของโรงไม้กำลังทำอาหารอยู่
แต่ว่าหันหน้าไปทางถนนนะตอนแรกได้ยินเสียง
รถตกร่องน้ำก็เลยหันไปดู รถก็วิ่งต่อมาได้
แต่เห็นประตูรถหลุดออกมาค่ะ ประตูหลุดเลย อ๋อ ครับ
คนก็เลยตกลงมาจากรถแล้วก็ถูกล้อรถทับซ้ำ
ข้าวแล้วก็หันไปว่าจะเอาเครื่องใส่ต้มยำใช่ป่ะได้ยินเสียงมาก่อนเลยอย่างดังเลยนะ ลูดพอหันวิ่งไปดูเอ้า คนล่วงทีละแล้วตุบวิ่งไปลูกขนุนเลยล้อหน้าทับ คนแรกนะแล้วคนที่สองล่วงอีกตุบ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยทับทั้งสองเลย ตายคาที่เลยอุ้ย น่ากลัวเมื่อวานเนี่ยกลัวสั่นไปหมดเลย นอนไม่หลับเลยปวดหัวเลย
เห็นแต่ภาพมันเข้ามา ใช่โหไม่ไหวอะ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีน่ากลัวมากเลย
ทับทั้งล้อหน้าแล้วล้อหลังทับอีกดิ้นโอ้ย
คุณผู้ชมคะที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ระหว่างช่องทางคู่ขนานกับทางหลักอะค่ะ

คนขับรถก็คือนายพนมโต๊ะทองนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาขับรถมาจากสายใต้
มุ่งหน้าไปจังหวัดราชบุรี
ขับมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

รถก็เริ่มไหลเข้าเลนซ้าย

ล้อหน้าของรถตกลงไปในร่องกลางถนน
รถก็กระเด้งกลับขึ้นมาอยู่บนถนนนะคะ
ประตูรถพังประตูรถหลุดออกไปเลยอะค่ะ

พอประตูหลุดเขากระเด็นออกมานอกรถ
แล้วก็ถูกล้อหน้าทับได้รับบาดเจ็บนะคะ
รถยังขับต่อไปอีก ประมาณสักห้าสิบเมตร
แล้วก็มีผู้โดยสารก็คือที่เป็นตำรวจนะคะ
นั่งอยู่เบาะแรกด้านหน้าสุดของรถ
ก็กระเด็นออกมานอกรถถูกล้อทับสองล้อเลยค่ะ
ล้อหน้าล้อหลังก็เลยเสียชีวิตนะคะ
รถก็ยังวิ่งต่อไปได้อีกนะ
ต่อไปอีกนิดนึงอะค่ะไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่

มันมีคำถามตามมาสองสามเรื่องทันที ใช่
คือทำไมอยู่ดีล้อมันถึงล็อก
ใช่ค่ะ เพราะปกติรถโดยสารแบบนี้ต้องมีการตรวจสภาพรถเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่นะมันก็เลยทำให้บังคับรถไม่ได้
ประตูทำไมมันถึงหลุดออกมาแบบนี้
เอาล่ะมันเกิดการกระแทก กระเด็น
เคลื่อนที่ไปโดยที่ไม่สามารถบังคับล้อได้
แต่ประตูหลุดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ

แล้วผู้โดยสารกับกระเป๋ารถทำไมถึงร่วงลงมาได้
ใช่เพราะว่าจริงกฎหมายก็กำหนดว่าต้องให้คาดเข็มขัดนิรภัย
ใช่แล้วโชคร้ายจริงก็คือจุดที่ร่วงตกลงมาจากรถเนี่ย
เข้าตรงล้อพอดีนะล้อทับพอดีนะครับ
บาดเจ็บหนึ่งนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับ
วันนี้ครอบครัวของร้อยตำรวจรีวีรวัตร
ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ที่สาราวัดประสาทอำเภอพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดนะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีข้าราชการตำรวจ
มีประชาชนมีผู้ที่รู้จักมาร่วมรดน้ำศพ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
นายวิโรธนาคสำริทอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นพี่ชายนะฮะ
บอกว่าเบื้องต้นทางผู้ประกอบการรถโดยสาร
โทรศัพท์มาติดต่อกับนายนารากฤษนาคสำริดอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกชายของร้อยตำรวจรีวีรวัตรแล้วนะครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าจะมาร่วมงานศพแต่ก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะมาวันไหน
ส่วนเรื่องการชนะสูตรสาเหตุการตายอย่างละเอียดแพทย์ระบุว่า
เสียชีวิตจากการ ถูกกระแทกจนปอดฉีกเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาด
ขณะที่เรื่องคดีก็ต้องให้เป็นเรื่องของตำรวจนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางญาติก็ต้องจัดการเรื่องงานศพก่อน
พร้อมกับฝากไปยังผู้ประกอบการรถโดยสารทุกชนิด
ว่าขอให้ตรวจตราดูแลเรื่องของรถว่าพร้อมใช้งานหรือไม่
ถ้าไม่พร้อมใช้งานก็ไม่ควรเอาออกมาวิ่งรับผู้โดยสาร
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวไหนอีก
ไม่อยากให้เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นครั้งต่อๆไปด้วย
เพราะฉะนั้น ก็ขอให้จบอยู่แค่นี้
หวังว่ารถผู้โดยสารทุกคัน
รถตู้ก็ดีเนี่ย ควรจะตระหนักถึงไอ้ไอ้ ข้อเสียของรถเนี่ย
การเบรกก็ดีช่วงล่างก็ดีเนี่ยหมั่นตรวจสภาพหน่อย
ก็ต้องเอาไว้ตรวจสอบก่อนนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ขอเลื่อนไปก่อนบอกว่าติดภารกิจต้องไปดูแลอาการบาดเจ็บของกระเป๋ารถ
เรื่องต้นคนขับนะครับตำรวจบอกว่า
จะถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็จะให้ผู้ชำนาญการด้านเครื่องยนต์มาตรวจสภาพรถ

เป็นไปตามที่คนขับให้การตั้งแต่แรกหรือไม่
หากรถมีปัญหาจริงก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
คือนำรถที่ส่วนควบหรืออุปกรณ์ไม่สมบูรณ์ไปใช้
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน

มีบาดเจ็บเล็กน้อยอีกแปดคน
ขณะเกิดเหตุมีผู้โดยสารมากับรถคันนี้ยี่สิบกว่าคน

วิศวกรรมการประเมินและความปลอดภัยยานยนต์
บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธร
ไทยเยอรมันรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยม
อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะว่าสาเหตุ
ที่จะทำให้กระบอกสูบล็อกเบรกเสีย
หรือไม่ทำงานเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย
เช่นระบบเบรกลมของรถรั่ว

แล้วก็พอเกิดปัญหาเกี่ยวกับกระบอกสูบล็อกเบรก
ก็จะทำให้ระบบล็อกเบรกทำงานอัตโนมัติ

ปั๊มลมเบรกทำงานไม่ทัน

ไม่สามารถหยุดรถหรือบังคับรถได้

เพื่อจะได้ออกมาตรการป้องกันในระยะยาว

กว่าร้อยละเก้าสิบของอุบัติเหตุรถร่วมเนี่ยค่ะ
เกิดจากผู้ประกอบการส่วนใหญ่ที่เป็นรายย่อย
รถที่วิ่งบริการมีจำนวนไม่มาก

คาดเข็มขัดนิรภัยบนรถโดยสารสาธารณะยังไม่มากพอค่ะ ผู้ฝ่าฝืนคนขับจะถูกปรับ ห้าร้อย บาท ผู้โดยสารปรับสูงสุด ห้าพัน บาทนะคะใน
ต่างประเทศเขาจะลงโทษผู้ประกอบการด้วยนะคะที่ไม่ดูแลให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยอะค่ะ โทษบ้านเรา มันน้อยนะ เขาก็เลยยังกล้าที่จะฝ่าฝืนกฎหมาย
รถร่วมเนี่ยก็ถือว่าเขาก็มองว่าเขาวิ่งระยะสั้น มาร่วมบริการเพราะว่าจำนวน
รถของขนส่งไม่พออย่างนี้

รับส่งผู้โดยสารแค่นี้ไม่กี่สิบกิโล